ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งสอบแล้วนะคะที่มีสาวป่วยโควิด
แล้วก็อยู่ระหว่างกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยปรากฏว่าพาแฟนหนุ่มมานอนสวีทกันอยู่เนี่ยนะคะ
ทางด้านของสบคก็ยกระดับป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่สีแดงเข้มสูงสุด
ดรับประทานอาหารในร้านตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะที่ประชุมสบคเห็นชอบค่ะ
ให้ปรับระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้มหกจังหวัด
คือกรุงเทพชนบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการนะคะ
งดรับประทานอาหารภายในร้านแต่ให้ซื้อกลับบ้านได้ไม่เกินสามทุ่ม
ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดโต้รุ่งถนนคนเดิน
เปิดได้ตีสี่ถึงห้าทุ่มค่ะ ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่ายี่สิบคน
ปิดสถานที่เสี่ยงและกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ยกเว้นสถานที่เล่นกีฬากลางแจ้งให้เปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
การแข่งขันกีฬาก็ห้ามมีคนเข้าชมนะคะรวมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม
ดเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็นเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ ในพื้นที่สีแดงค่ะ
ให้รับประทานอาหารในร้านได้ไม่เกินสามทุ่มซื้อกลับได้ไม่เกินห้าทุ่ม
ห้ามขายและดื่มสุราในร้าน ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่า ห้าสิบ คน
ให้ปิดสถานที่เสี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงยกเว้นสถานที่เล่นกีฬากลางแจ้งเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
แข่งขันกีฬาได้แต่จำกัดจำนวนผู้ชมแล้วก็ผู้เล่นนะคะ พื้นที่สีส้มค่ะ
ให้นั่งรับประทานอาหารในร้านไม่เกินห้าทุ่มห้ามขายห้ามดื่มสุราในร้าน
ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่าห้าสิบคนปิดสถานที่เสี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยง
แข่งขันกีฬาจำกัดผู้ชมแล้วก็ผู้เล่น มีผลบังคับใช้ สิบสี่ วันนะคะ
เริ่มตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของหนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป พร้อมกันนี้ฝ่ายเศรษฐกิจยังขอให้กำหนดมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
จากการยกระดับมาตรการเร่งด่วน รวมถึงช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยและประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะ
จัดให้มีระบบประกันสุขภาพให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงนะคะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะก็มีเสียงโอดครวญมาจากผู้ประกอบการร้านอาหารหลายรายบอกว่าตอนนี้หนทางเดียวก็คือต้องปิดกิจการแล้วค่ะ
ไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการประสานไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
ให้สอบสวนข้อเท็จจริงจากกรณีที่ผู้ป่วยโควิดร้องเรียนนะคะ
ว่าผู้ป่วยหญิงในโซนเดียวกันเนี่ยพาผู้ชายที่เป็นแฟนและรักษาตัวอีกโซนนึงข้ามฝั่งมานอนด้วยกัน
โดยรองผู้ว่าราชการเชียงใหม่บอกว่าถ้าพบเป็นเรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็มีกฎระเบียบอยู่แล้วแล้วก็แยกโซนกันชัดเจนผู้ชายผู้หญิงค่ะ
ส่วนอีกกรณีนะคะที่มีสองสาววัยรุ่นผู้ป่วยโควิดที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดอ่างทอง
เนี่ยค่ะเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็เต้นกันอย่างเมามัน
ขณะที่คนถ่ายคลิปก็หัวเราะสนุกสนานจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันถึงความไม่เหมาะสมนะคะ
หนึ่งในวัยรุ่นสาวที่ปรากฏอยู่ในคลิปก็ออกมาขอโทษสังคมแล้วบอกว่าจริงๆแล้วพวกเธอถ่ายคลิปส่งไปในไลน์กลุ่มผู้ป่วย
แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันหลุดออกไปได้ยังไงค่ะ พวกเธอไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปลงโซเชียลนะคะ ที่ทำไปเพราะอยากชวนเพื่อน